โอ้เขาอยู่กันไม่ได้สิครับคุณผู้ชมฮะไปดูตอนจับตัว

มีเครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนนึง

แอมเฟตามีนฝ่าฝืนกฎหมาย

คุณผู้ชมครับการจับกลุ่มครั้งนี้เนื่องจาก
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าบ้านประชาเนี่ย

มีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมเสพยา
เป็นประจำเลยสร้างความเดือดร้อน

เพราะอะไรอะเพราะพอเมายากัน

อกจากนี้ยังจับกลุ่มตัวนายสมคิต

แจ้งข้อหามีปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับ
เจ้าหน้าที่นำผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ